ต่อกันที่เรื่องราวของหมัดมวยกันหน่อยนะครับ
การป้องกันแชมป์ของลูกชายฟ้าลั่น
นี่คือศึกกำปั้นสถานโลกรวมพลคนแม่โจ้
ที่เวทีมวยชั่วคราวมหาวิทยาลัยแม่โจ้จังหวัดเชียงใหม่ครับ

ชกในสองยกแรกฟ้าลั่นเนี่ยก็ทำได้ดีนะครับ
โดยเฉพาะอย่างยิ่งในยกสามยังดำเนินได้ดีครับ
และจังหวะนี้ก็ส่งทางด้านผู้ท้าชิงลงไปนอนกองกับพื้น
หลังจากที่อัดเข้าไปที่ชายโครงนะครับ
แต่ยังโชคดีที่ระคังนั้นช่วยเอาไว้ได้ในยกที่สามครับ
กลับมาที่ยกที่สี่ถือว่าเป็นยกอวสารของผู้ท้าชิงจากอินเหนานะครับ
ฟาลันจูเนียเดินหน้าปล่อยหมัดสวยหลายครั้ง
แล้วก็จังหวะนี้ปล่อยหมัดฮุกไปที่ลำตัวจุดเดิมเลยครับ
ก็ทำให้ทางด้านผู้ท้าชิงไม่ไหวจริงลงไปนอนกองกับพื้นกรรมการนั้น
นับอยู่เพียงแค่ครู่เดียวสุดท้ายโบกมือบ๊ายบายให้กับทางด้านผู้ท้าชิงนะครับ
แล้วก็ป้องกันแชมป์จูเนียร์ฟลายเวท ไอ บี เอฟ แพนแปซิฟิก
สร้างความมั่นใจก่อไต่บันลังจากรองแชมป์โลกอันดับห้าในพิกัดหนึ่งร้อยแปดปอนด์
เพื่อรอท้าชิงกับอากิระยาเกอาชิแชมป์โลกชาวญี่ปุ่นในอนาคตครับ